เรื่องราวของการช่วยเหลือน้ำท่วมภาคใต้ก็ยังคงมีอย่างต่อเนื่องนะคะ
ล่าสุดเป็นน้ำใจแล้วก็เป็นความสามารถเป็นพรสวรรค์ของตำรวจนายหนึ่ง
เขาทำอะไรเพื่อขอรับบริจาคไปดูพร้อมกันค่ะ
ของฉัน ฉันมีเพียงเธอ รักเพียงแค่เธอ โอบกอดเธอด้วยรัก รักที่ยิ่งใหญ่
ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจเรา
ท่ามกลางหมู่ดาวจะไม่มีความเหงา เข้ามาใกล้ เพลงนี้เพื่อเธอ
มันเป็นของเธอรู้ไหม ฉันอยากจะดูแลเธอใจ

เสียงแบบนักร้องเลยเนี่ย ใช่
ข้างที่นั่งตีค้านี่วงเดียวกันใช่ไหมคะ

ใช่ค่ะก็เป็นน้ำใจของตำรวจจิตอาสานะคะ
ก็มีถึงสองนายด้วยกันที่มาร้องเพลงนะคะ
เปิดหมวกใกล้กันก็พบป้ายเขียนว่าร่วมบริจาคน้ำท่วมภาคใต้นั่นเองนะคะ
ชาวเน็ตที่ได้ชมคลิปก็พากันชื่นชมในหัวใจของเจ้าหน้าที่ที่มีจิตอาสา
แล้วก็ชื่นชมในความภัยร้อของน้ำเสียงแล้วก็สไตล์การร้องเพลงแนวอคูสติกนะคะ
เรียกว่ามืออาชีพมาเองเลยทีเดียวค่ะ
ตำรวจในคลิปเนี่ยคือสิบตำรวจโทจตุการเพชรสามสี
และสิบตำรวจโทพลนิกรบุญทองอ่อน
แล้วก็ตลาดสดไฟฟ้านครปฐมรวมสองวันค่ะ

สองหมื่นเก้าร้อยสิบเจ็ด บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์

ซึ่งก็เมื่อวานก็ได้นำเงินไปบริจาคเข้ากองทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยเรียบร้อยแล้วนะคะ
เราไปฟังเสียงเพลงเพราะอีกหนึ่งเพลงจากตำรวจทั้งสองนายนี้กันดีกว่าค่ะ
ก็รู้ พ่อต้องเหนื่อยสักเพียงไหน ต้องลำบากใจ

เพลงแรกเนี่ยออกแนวอะคูสติกนะ แต่อันนี้แบบพอเสียงมีพลังก็ทำได้ดีเหมือนกัน
ชื่นชมค่ะใครเดินไปผ่านไปผ่านมาก็ไปบริจาคกันด้วย

อยากตามไปฟัง กำไปกดไลค์ในแฟนเพจกันได้
ในโปรไฟล์ของคุณตำรวจนะคะ